เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ลีวาเมาะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสี่นราธิวาส
ประกอบด้วยอำเภอบาเจาะ อำเภอยี่งอ อำเภอรือเสาะ
และอำเภอศรีสาครพรรคประชาชาติ ท่านประธานครับ
ผมเป็นหนึ่งในร้อยแปดสิบหกท่านของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ที่ได้ลงชื่อ ยื่นยติ เพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจ
วันนี้ ผมได้รับมอบหมายจากพรรคประชาชาติ
เป็นหนึ่งในผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบ
แล้วก็อาจจะพาดพิงไปถึงนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่
เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ต้องร่วมรับผิดชอบร่วมกัน
ภายใต้รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด
ท่านประธานครับ ข้อกล่าวหา ที่ ผมจะอ่านต่อไปนี้นะครับ
ผมเรียนต่อท่านรัฐมนตรีผ่านไปยังท่านประธานว่า ผมกับรัฐมนตรี
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยพบปะไม่เคยพูดคุยด้วยซ้ำ
แม้กระทั่งกับท่านนายกรัฐมนตรี เราไม่เคยมีสาเหตุ
โกรธเคืองในฐานะส่วนตัวเลย แต่วันนี้ ผมขอทำหน้าที่
ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ เมื่อเช้าท่านผู้นำฝ่ายค้านได้อ่านญัตติ
ทั้งหมดของรัฐมนตรีไว้แล้ว แต่ผมขออนุญาตอ่านญัตติ
ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาตามยติที่ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี
ให้บริหารราชการแผ่นดินอีกต่อไป
ผมจะหยิบยกเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับที่ผมจะอภิปราย
นั่นก็คือว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคม
ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ บริหารราชการแผ่นดินโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของชาติ
มีพฤติกรรมใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เพื่อแสวงหาประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
ละเว้นไม่ดูแลให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด จนเกิดความเสียหายต่อแผ่นดิน
และใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมาย
เพื่อให้ตนเองมีส่วนได้รับประโยชน์
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม
ส่วนของนายกรัฐมนตรีนะครับที่พาดพิง ใน ในฐานะที่ท่าน

ก็คือไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
บริหารราชการแผ่นดินโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของชาติ
มีพฤติกรรมใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่
เพื่อแสวงหาประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
ละเว้นไม่ดูแลให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
จนเกิดความเสียหายต่อแผ่นดิน
กระทำการขัดกันแห่งผลประโยชน์
จงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจ
ขัดต่อบทบรรยัติแห่งรัฐมนูลหรือกฎหมาย
เพื่อให้ตนเองมีส่วนได้ประโยชน์จากโครงการต่างของรัฐ
และก็ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน จริยธรรม

ผมอ่านยติแล้วเนี่ยนะครับ

ข้อกล่าวหายติที่ผมได้กล่าวหาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนี้นะครับ
ที่บอกว่าไม่เป็นไปตามรัฐมนูล
แล้วก็ขัดต่อประมวลจริยธรรม
ในส่วนของกฎหมายรัฐมนูล
ผมเรียนต่อท่านประธานว่ารัฐธรรมนูญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตราสามนี่นะครับ
บรรยัติไว้นะครับว่าคณะรัฐมนตรี ต้องปฏิบัติหน้าที่
ให้เป็นไปตามรัฐมนูลตามกฎหมายและหลักนิติธรรม
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ และความผาสุกของประชาชนโดยรวม
บุคคลย่อมมีความเสมอภาคกันในกฎหมายในมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง
มีสิทธิและเสรีภาพได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน
สำหรับในส่วนของตามประมวลกฎหมายจริยธรรมนะครับ
ตั้งแต่หมวดที่หนึ่งเลยครับก็คือมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นอุดมการ
ในข้อเจ็ด ท่านรัฐมนตรีนะครับ ต้องอยู่ในประมวลจริยธรรมตุลาการ
ของสารรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในข้อเจ็ด ก็คือต้องถือผลประโยชน์
ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน ข้อแปดต้องปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตว์สุจริต ไม่แสวงหาประโยชน์ที่มิชอบ
เพื่อตนเองหรือผู้อื่น หรือพฤติการที่รู้เห็นหรือยินยอม
ให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
รวมตลอดถึงข้อเท็จจริงพฤติการที่ผมจะอภิปรายนี้
ยังเข้าว่าผิด ใน ข่ายของหมวดที่สองตามประมวลกฎหมายจริยธรรม
อันเป็นค่านิยมหลักในข้อสิบเอ็ดก็คือไม่กระทำการอันเป็นการขัดกัน
ระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม
ท่านประธานครับ ทั้งยติทั้งหลักกฎหมายที่ผมได้หยิบยกมานี้
เดี๋ยวจะเป็นข้อเท็จจริงพฤติการว่า ทำไมผมถึงไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี
ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าเท้าความให้ท่านประธานได้รับทราบว่า
ท่านรัฐมนตรีได้เข้ารับดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่สิบ กรกฎาคม
ดังนั้นนะครับ ตั้งแต่ที่รัฐมนตรีเข้ารับตำแหน่ง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่นะครับ
ท่านรัฐมนตรีและก็นายกรัฐมนตรีต้องอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญ
และก็จะอยู่ภายใต้ประมวลจริยธรรมอย่างที่ผมได้กล่าวถึงเมื่อกี้
ข้อเท็จจริงที่ผมจะอภิปราย เรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า
ผมเองนี่นะครับก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกันยายนสองพัน
ผมเคยอภิปรายท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามมาแล้วครั้งหนึ่ง
ท่านประธานคงจำได้ว่าผมอภิปรายในเรื่องประเด็นของที่ดินเขากระโดง
ถามว่าวันนี้ยังจะอภิปรายเรื่องนี้ไหม แน่นอนครับท่านประธานครับ
แต่จะไม่นำข้อเท็จจริงก่อนหน้านี้มาอภิปราย
หลังจากที่มีการอภิปรายตั้งแต่
เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้ติดตามนะครับว่า
ที่ดินเขากระโดง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ มีการขยับ
ท่านรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแลการรถไฟนี่นะครับ
มีการดำเนินการ มีการขยับ
ในกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย
อยู่ในกรอบประมวลจริยธรรมหรือไม่เพียงใด
ปรากฏว่ายังไงครับท่านประธานครับ ผมตามดูแล้ว

มีการขยับครับ แต่มันยังไม่สะเด็ดน้ำ
มีการขยับถ้าเปรียบเทียบเหมือนการง้างธนู
แต่ง้างไม่สุด มีการปล่อยธนูดูแล้วเหมือนกับ
ง้างไม่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไปไม่ถึงไหนครับ
มันตกอยู่ต่อหน้า ถ้ารัฐมนตรีไม่มีส่วนได้เสีย
ถ้ารัฐมนตรีและพวกพ้อง ไม่ได้ครอบครองอยู่ในที่ดินเขากระโดงส่วนหนึ่ง
ใน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ ผมคงไม่ต้องมานั่งอภิปรายอีกแล้วครับ
แต่ที่ต้องมาตอกย้ำเพราะว่าบัดนี้วันนี้ ท่านรัฐมนตรีและก็พวกพ้อง
ก็ยังคงอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ออกไปไหน
ยังคงทำธุรกิจอยู่ในบริเวณนี้ มีที่พักอาศัยอยู่ตรงนี้
สำคัญที่สุด เดี๋ยวผมอาจจะอภิปรายในอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ โดยไม่ชอบ

กับผมรังสิกรที่มาตริกะสมาชิก สภาผู้แทนรัษฎร
จังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย
ขออนุญาตประท้วงด้วยความเคารพครับ
ปรายไม่ไว้วางใจในครั้งที่แล้วซึ่ง
ซึ่งผู้อภิปรายนั้นก็ยอมรับในสภาว่าได้เคยอภิปรายเรื่องนี้มาแล้ว
และก็ติดตามการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาแล้ว
ส่วนตัวผมเชื่อครับว่า ผมขออนุญาตประกอบ คำประท้วงของผม
เพราะว่าการอภิปรายนั้นมันส่งผลกระทบ ถึงพี่น้องประชาชน
ที่ถือสิทธิ์ครอบครองโฉนดโดยถูกต้องตามกฎหมายที่จังหวัดบุรีรัมย์
หลายร้อยครอบครัวครับซึ่งกำลังหวั่นวิตกว่า
คำพูดของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะทำให้ สิทธิ์ของเขานั้นสมบูรณ์หรือไม่
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้นอกสภานั้นได้รับความเดือดร้อนแล้ว
มีการวิพากษ์วิจารณ์จากพี่น้องประชาชนจำนวนมากครับ
ด้วยความวิตกกังวลฉะนั้นขอให้ท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยว่า
สิ่งที่ผู้อภิปรายที่กำลังพูดอยู่นั้นชอบหรือไม่ครับ
ซึ่งจะนำเรื่องเดิมซึ่งกำลังอยู่ขบวนการดำเนินการ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นกลับมาพูด แล้ว ครับ
พอจะวินิจฉัยได้แล้วครับเชิญนั่งลงครับ
จะเสียเวลากันเป็นการใหญ่ เชิญอภิปรายต่อครับ
เป็นประเด็น ที่มันคนละครั้งกับคราวที่แล้ว
ถ้าหากว่ามีการดำเนินการอย่างไร ท่านรัฐมนตรีคงจะตอบเองนะครับ
ว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินการหรือดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้ว
หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นเป็นหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีต้องตอบ
เชิญต่อครับ ผมเรียนท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีครับ
ครั้งที่แล้วที่ผมอภิปรายท่านนายกไม่ได้อยู่ด้วย หรือก่อนหน้านั้นที่ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องได้อภิปรายเกี่ยวกับที่ดินเขากระโดงของการรถไฟ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่
ผมจำได้ว่าท่านนายกก็ไม่ได้อยู่ด้วยในที่ประชุม วันนี้ขอบคุณท่านนายกที่อยู่ร่วมรับฟัง
บางประเด็นผมไม่แน่ใจว่านายกรัฐมนตรีได้ทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับที่ดินเขากระโดงของการรถไฟอยู่ก่อนแล้วหรือไม่
ท่านทราบแต่อาจจะทราบไม่หมด แต่ข้อเท็จจริงบางเรื่องผมเชื่อว่าที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้
ท่านนายกอาจจะยังไม่ทราบ ท่านประธานครับ

มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนมีการอภิปราย
การรถไฟได้มีหนังสือถึงกรมที่ดิน นะครับ
ผมสรุปคร่าวๆเลยก็คือว่า ในหนังสือของการรถไฟฉบับลงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้า
การรถไฟซึ่งรัฐมนตรีเป็นคนกำกับดูแลนี่นะครับ
ท่านรัฐมนตรี ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีหนังสือให้
กรมที่ดินทำการเพิกถอนโฉนดที่ดิน
นะครับ ปรากฏว่าก่อนการอภิปรายตอนนั้น
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กรมที่ดินก็มีหนังสือตอบมาว่าการเพิกถอนโฉนดที่ดิน
ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราหกสิบเอ็ดนั้น ทางกรมที่ดินจะดำเนินการได้
ต้องมีรูประวางแผนที่ส่งไม้ให้กับกรมที่ดิน พร้อมกับ มีข้อคำถาม
ถามไปยังการรถไฟว่า ที่ดินสองแปลงสามสี่หกหก
โฉนดที่ดินสามสี่หกหกกับแปดสี่ห้าหก ซึ่งเป็นภูมิลำเนาสามสิบทับสอง
หมู่ที่สิบห้าที่รัฐมนตรีแจ้งต่อสภาแห่งนี้อยู่บนที่ดินแปลงนี้นั้น สองแปลงนี้
คณะกรรมการกฤษฎีกาปีสี่หนึ่งก็เคยวินิจฉัยว่าเป็นที่การรถไฟ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะกรรมการปปชก็วินิจฉัยว่า
ให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ สำนักงานอัยการสูงสุด
ก็มีคำวินิจฉัยให้การรถไฟฟ้องเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ วันนั้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมหนังสือของกรมที่ดินถามไปยังการรถไฟว่า
ให้ส่งรูประวางแผนที่มาให้ พร้อมกับให้ตอบคำถามว่าทำไมไม่ฟ้อง
ปรากฏว่าไงครับท่านประธานครับ ที่ดินของการรถไฟ
การให้ได้มาซึ่งสิทธิของที่ดินสาธารณะของการรถไฟกลับคืนมาไปยังประเทศชาตินี่นะครับ
ทำได้หลายอย่างนะครับในเคสนี้ ไม่ได้จำเป็นว่าต้องฟ้องทีเดียวคราวเดียว ห้าพันแปดสิบสาม ไร่
ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ท่านพันตำรวจทวีสอดส่องอภิปราย
แล้วก็มี บางกรณี เหมือนที่ผมว่าข้อที่จริงมันฟังได้ว่าเป็นที่กลางรถไฟบางส่วน
เหมือนเคสที่ผมยกตัวอย่างที่ปปชชี้มูล
ปรากฏว่ายังไงครับหลังจากที่ผมอภิปรายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนี่นะครับ
ผมติดตามตลอดว่าท่านขยับอะไรหรือไม่เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ
ท่านดำเนินการอย่างไรเพื่อไม่ให้ถูกข้อกล่าวหาว่าท่าน กำลังปกป้องผลประโยชน์ของพวกพ้องและตัวท่านเอง
ปรากฏว่า ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีหนังสือส่งรูประวางแผนที่
ไปยังกรมที่ดิน สองครั้ง สองรูประหว่าง

ขอให้ขึ้นภาพสไลด์แผ่นที่สามครับ

นี่คือข้อเท็จจริงที่ผมจะเริ่มอภิปรายรัฐมนตรี
เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมอภิปรายรอบที่แล้ว
ผมอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับฟังเรื่องนี้ด้วย
ก่อนหน้านี้การรถไฟกับกรมที่ดินเหมือนทะเลาะกันครับ
หน่วยงานรัฐสองหน่วยงาน โยนกันไปโยนกันมา
ที่ดินเขาบอกว่าเขาสามารถ
ที่จะเพิกถอนที่ดินเอกสารสิทธิ์ ได้

แต่มีกระบวนการที่ต้องดำเนินการ
นั่นก็คือว่าการรถไฟในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์

ต้องส่งรูประวางแผนที่

แต่ปรากฏว่าทั้งสองรูประหว่างที่การรถไฟส่งไปนั้น

รูประหว่างของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดกับปีพศ

กรมที่ดินเขาก็เลยมีหนังสือนะครับ

ผมไม่ทราบว่าการรถไฟที่รัฐมนตรีกำกับดูแลนี้นะครับ
เจตนาส่งให้กรมที่ดินเขาไม่ครบ

ต้องการให้มีความล่าช้าทางเทคติกหรือไม่อย่างไร
จะได้ให้มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ช้ากว่าปกติ
กรมที่ดินเขามีหนังสือ สิบสอง พฤศจิกายน สองพัน

เขาแจ้งมาว่า รูประวางแผนที่ส่งมาสองฉบับนั้นเนี่ยนะครับ

ไม่ตรงกับรูประวางแผนที่ที่กรมที่ดินเขาใช้

เอาอย่างนี้สิ ตามภาพถ่ายที่ผมได้ยื่น
ได้ภาพสไลด์ในในที่เห็นนี้นะครับ
ที่ดินเขาบอกว่า เขาจะดำเนินการเพิกถอนให้
ขอให้การรถไฟซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษา
และคงไว้ซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินของการรถไฟ
ให้จัดส่งผู้แทนไม่เกินหกคน
เข้าเป็นคณะทำงานจำนวนสองชุด
ชุดที่หนึ่งเป็นคณะทำงานเพื่อร่วมกับกรมที่ดินเข้าทำการรังวัดตรวจสอบแนวเขต
ที่ดินของการรถไฟเนื้อที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวา
ชุดที่สองเป็นคณะกรรมการอำนวยการเพื่อร่วมกันกับกรมที่ดิน
ในการแก้ปัญหาการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินทับซ้อน

กรมที่ดินเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ให้ส่งพนักงานมาสองชุด

ผมติดตามข้อคำถามที่ที่กรมที่ดินถามว่า
ทำไมไม่ดำเนินการฟ้องเพิกถอนเอกสารสิทธิ์
ที่รัฐมนตรีมีภูมิลำเนาอยู่ที่นั่น
ที่บริษัทนิติบุคคลของพวกพ้อง
รัฐมนตรีหลายบริษัทแจ้งสำนักงานต่อกรมทะเบียนพัฒนาธุรกิจการค้าที่นั่นหลายบริษัทนั้น

เขาบอกอายการให้ฟ้องเพิกถอนทำไมไม่ต่อไป
ทำไมท่านไม่ส่งคณะกรรมการ
ชุดตามที่กรมที่ดินเขาต้องการให้การรถไฟในฐานะเจ้าของ
ให้ความร่วมมือในการจะตั้งคณะกรรมการ
เพื่อเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินหกสิบเอ็ดมันจะได้เร็ว
ไปไงครับท่านประธานครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ผมไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีทราบเรื่องนี้หรือเปล่า
ไปไปมามาไม่ส่งคณะกรรมการแล้ว
กลับไปฟ้องกรมที่ดินที่ศาลปกครอง

ฟ้องกรมที่ดินเป็นจำเลยที่หนึ่ง
แล้วก็ ท่านครับ ฟ้องศาลปกครองตรงนี้เนี่ยนะครับ

การเรียกร้องสิทธิของที่ดินของการรถไฟให้คืนมา
มันไม่จำเป็นมันมีหลายแนวทาง

หน่วยงานราชการไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน
กรมที่ดินกับการรถไฟไม่ต้องทะเลาะกันเนี่ย
มันมีแนวทางตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราหกสิบเอ็ด

ฟ้องสารปกครองเนี่ยมันใช้เวลานาน
และฟ้องฟ้องเหมือนกับว่าทำเป็นไม่รู้
ว่าฟ้องอย่างนี้มันเสียเวลา

เพราะก่อนหน้านี้ที่ศาลจังหวัดพังงา
ที่ดินที่บ้านท่านุ่นจังหวัดพังงา
การรถไฟก็เคยฟ้องกรมที่ดิน

สารปกครองกลางเขาบอกว่าไงครับ
เขาบอกว่า สารปกครองสูงสุดเขาบอกว่า
เรียกเจ้าของที่ดินทั้งหมดเป็นผู้ถูกฟ้องคดีด้วย เนี่ยเมื่อปีพศสองพัน

เพิ่งมีคำพิพากษามา

ถ้าจะฟ้องกรมที่ดินต้องเรียกเจ้าของ
เป็นผู้ถูกฟ้องคดีด้วยทั้งหมด

ท่านกลับทำเหมือนไม่รู้
ทั้งที่ผมเชื่อว่าฝ่ายกฎหมายต้องมีข้อมูลตรงนี้

วันก่อนผู้ว่าการรถไฟให้สัมภาษณ์
ผู้ว่าการรถไฟจะไม่ฟ้องประชาชน

เพราะก่อนหน้านี้ที่มักกะสันท่านก็ฟ้องประชาชนหลายสิบราย
และก่อนหน้านี้ที่จังหวัดอุบลราชธานี

การที่ท่านฟ้องสารปกครองโดยไม่ยอมส่งคณะกรรมการสองชุด
มันส่อแสดงให้เห็นถึงเจตนาว่านี่ไงครับ
ท่านกำลังปกป้องประโยชน์ของตัวเอง
ท่านกำลังปกป้องพวกพ้องของท่าน

โดยอาศัยช่องว่างของกฎหมาย
แต่ท่านอย่าลืมท่านมีประมวลจริยธรรมคุ้มครองอยู่

นี่คือประเด็นที่หนึ่ง นะครับ
เกี่ยวกับการฟ้องคดี ที่ ศาลปกครองว่า

ที่สำคัญที่สุดฟ้องกรมที่ดิน
ท่านนายกครับเขาเรียกค่าเสียหายกรมที่ดินเจ็ดร้อยล้านนะครับการรถไฟ
ว่ากรมที่ดินเพิกเฉยไม่ยอมเพิกถอน
แถมบอกอ้างเหตุที่เรียกเจ็ดร้อยล้านบอกว่า
หากการรถไฟมีแผนพัฒนาที่ดินเพื่อให้คนอื่นเช่า
จะได้มีรายได้ สามพัน ล้านต่อปี
ท่านรัฐมนตรีก็ทราบนะครับว่า
ถ้าเอาที่ดินของการรถไฟมาพัฒนาให้เช่า
หรือพัฒนาเป็นอย่างอื่นการรถไฟจะมีรายได้ สามพัน สามพัน ล้านต่อปี
แต่ท่านดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่สิบกรกฎาคม
ถึงบัดนี้ปีที่สี่จะหมดวาระแล้ว
เป็นไงครับก็ยังเหมือนเดิม
โดยเฉพาะที่ที่ท่านและพวกพ้องยังอยู่ครอบครองทำธุรกิจอยู่

ประเด็นหนึ่งที่หนึ่งที่ผมหยิบยกขึ้นมาคือข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ผมอภิปรายรอบที่แล้ว
เวลายิ่งผ่านไปมันยิ่งสะท้อนให้เห็นเจตนาพิเศษ
ประเด็นต่อมาเกี่ยวเนื่องกันอย่างที่ผมได้อธิบาย
อภิปรายก่อนหน้านี้ว่า
โฉนดที่ดินเลขที่สามสี่หกหกกับสามห้า
นะครับ
จนถึงทุกวันนี้ผมอภิปรายรอบที่แล้ว
จนถึงทุกวันนี้ท่านก็ยังคงใช้ภูมิลำเนาอยู่ที่นั่น
แล้วก็ผมตรวจสอบไปนะครับขอภาพ แผ่นที่ แผ่นที่ห้าหน่อยครับ
ไม่เฉพาะ ซ้ายมือบนสุดคือบ้านเลขที่สามสิบทับสองของท่านรัฐมนตรีครับ
อาณาบริเวณนี้นะครับ บนโฉนดสองแปลงที่อัยการบอกให้ฟ้องเพิกถอนซะ
แต่ท่านก็ยังไม่ฟ้อง นะครับ เป็นที่ตั้งของหจก ของบริษัทอีกหลายบริษัทในบริเวณนี้ นะครับ
อีกหลายบริษัทในบริเวณนี้ ถ้าไปตรวจสอบที่กรมทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ
เดี๋ยวอาจจะมีท่านอื่นอภิปรายว่าบริษัทต่างๆนี่นะครับ เกี่ยวข้องกับท่านทั้งนั้น
โดยเฉพาะ บริษัทซอบริษัทบริษัทหนึ่งผมขอใช้อักษรย่อว่าบริษัทสอศาลา นะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินสามสี่หกหกนี่นะครับก็ตั้งอยู่ที่นั่น
แล้วบริษัทสอสารานี่นะครับ
ผมไปตรวจสอบพบ ปรากฏว่า บริษัทสอสาราซึ่งตั้งอยู่ที่นี่
และก็หจกบใบไม้ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับ
บริจาคเงินให้กับพรรคภูมิใจไทย หจกบสี่ล้านแปดแสนบาท
บริษัทสอศาลาบริจาคเงินให้กับพรรคภูมิใจไทย สี่ล้านเจ็ดแสนบาท

นี่คือความเกี่ยวยงความเชื่อมโยงระหว่างท่านรัฐมนตรีกับพวกพ้อง
ถึงได้บางอ้อว่าเพราะเหตุชะนี้หรือเปล่าที่ท่านไม่ดำเนินการ เพิกถอน
ทั้งที่หน่วยงานของรัฐเองชี้ชัดว่าเป็นที่ของการรถไฟและเร็วที่สุดด้วย
ประหยัดค่าใช้จ่ายที่สุดด้วย
แต่ท่านลืมว่า ท่านมีประมวลจริยธรรม ของคณะกรรมการตุลาการรัฐธรรมนูญ ในข้อ สิบเอ็ด หมวดสอง

ประเด็น สำคัญสุดท้าย นะครับ

ประเด็นที่สามก็คือเกี่ยวเนื่อง

ปราย

ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยาม
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่

คดีเขากระโดงเนี่ยมีคดีที่
ศาลฎีกามีคำพิพากษาถึงที่สุด

คือคดีที่พี่น้องประชาชนสามห้ารายฟ้อง

คดีที่สามก็คือคดีที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์
ศาลอุทธรภาคสามบุรีรัมย์มีคำพิพากษายืน
ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของการรถไฟ

ตอนนี้ยิ่งนานยิ่งชัด
ว่าท่านรัฐมนตรีเลือกปฏิบัติ
ในฐานะที่กำกับการรถไฟ

คดีที่ฟ้องชาวบ้านสามสิบห้าราย
ก็มีการดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอน
มีการออกหมายบังคับคดี
แล้วก็ที่สำคัญคดีที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์
ที่การรถไฟฟ้องนายวอ

ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่

เมษาหกสี่ นะครับ
ปรากฏว่ามีอีกคดีหนึ่งนะครับ
มีอีกคดีหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่า
จำเลยในคดีที่ศาลฎีกามีคำพิพากษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่นะครับ
ปีที่แล้วที่ผมอภิปรายผมยังไม่มีข้อมูล
แต่ผมสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคดีนี้ถึงไม่บังคับคดีทบีไม่ขยับ
ไปตรวจสอบข้อมูล
ยิ่งเห็นชัดครับท่านประธานครับว่า
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งขนาดไหนผมไม่ทราบ

แต่ความสัมพันธ์ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่า
นี่แหละที่รัฐมนตรีถึงไม่ดำเนินการใด
กับที่ดินแปลงนี้ในการบังคับคดีฟ้องขับไล่

ที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับรัฐมนตรี

คดีของนายเอที่ศาลฎีกามีคำพิพากษานี่นะครับ

ท่านน้ำตีมารับตำแหน่งสิบกรกฎาคมสองพันห้า
ดำรงตำแหน่งปีสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
จะขยับมีการตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี

เหมือนกับว่าทราบว่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้

แต่หลังจากนี้เพิ่งคำขอออกหมายตั้ง

เขาทราบว่ายื่นขอออกหมายตั้งไม่ได้หมายความว่าจะไปบังคับคดีหลังจากนี้
อาจจะยื่นคำขอหมายตั้งเฉยๆก็ได้
คดีของนายเอนี้นะครับที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาอยู่บริเวณเขากระโดงนี่นะครับ
มีความสำคัญยังไงกับท่านรัฐมนตรีครับที่รัฐมนตรีเขาไม่ดำเนินการเนี่ย

สมัยปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก่อนที่รัฐมนตรี จะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ท่านรัฐมนตรีเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของห้างส่วนจำกัด
ขออนุญาตนะครับ บุรีเจริญคอนสตรักชั่น
ปรากฏว่าไงครับ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้า
ท่านรัฐมนตรีถอนหุ้นในฐานะหุ้นส่วนผู้จัดการ
แล้วก็โอนหุ้นทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ให้กับนายเอก็คือจำเลยในคดีที่สาร ดีกามีคำพิพากษาท่านประธานฮะ ท่า

ท่านประธานครับผมนายคารมพลพรกลาง
สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎร
ขออนุญาตที่ประท้วงท่านประธานในการควบคุมการประชุม

ผมนั่งฟังแล้วก็จดตามผู้อภิปรายก็ไม่อยากขัดขวาง

ภาพที่ขึ้นมาและรวมทั้งที่จะไปต่อเนี่ย

มีภาพชัดแม้จะใช้คำอักษรย่อ

ครั้งนี้ก็ระบุชื่อบริษัทอื่น

ท่านประธานท่านพยานท่านประธานก็ไม่เตือน
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านควบคุมการประชุมไม่ไม่เป็นไปตามหน้าที่
ขอให้ท่านประธานวิจัยด้วยครับว่า

ครับผมก็ฟังอยู่นะครับ
ก็พูดถึงผลประโยชน์ทับซ้อน ของท่านรัฐมนตรี ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพราะฉะนั้นการที่ ท่านเอ่ยถึงบุคคลภายนอก
มันอาจจะมีความจำเป็นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามใช้อักษรย่อก็จะดีครับ
แต่ผมเห็นว่ามันมันยังมีความจำเป็นที่จะเห็นภาพอยู่

แต่พยายามหลีกเลี่ยงถึงบุคคลภายนอกนะครับท่านกมลศักดิ์
หรือถ้าเป็นไปได้ก็พยายามใช้ อักษรย่อที่ท่านทำอยู่ดีแล้วครับ
เพราะว่าข้อบังคับของเราเนี่ย
เรายกเว้น ข้อหกสิบเก้าในการนำเสนอภาพ
ตรงนี้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตรงนี้ประธานก็ห้ามไม่ได้นะครับ
เป็นความรับผิดชอบผู้ที่นำเสนอเอง

แต่หากถูกฟ้องร้อง ทำความเสียหายให้แก่บุคคลที่สามบุคคลภายนอก

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ
อยากฝากท่านประธาน ดำเนินการตามข้อบังคับด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าวันนี้ เราอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับ
ฉะนั้นการกล่าวหาซึ่งผู้อภิปรายของพรรคประชาชาติก็ได้เอาข้อกล่าวหาเรื่องของจริยธรรม
ฉะนั้นการยกมือประท้วง ซึ่ง ไม่ใช่หน้าที่ที่จะต้องมาตอบ ครับ
แทนรัฐมนตรีผมอยากให้ท่าน ใช้ข้อบังคับโดยเคร่งครัดด้วยครับว่านี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไม่ใช่การตั้งกระทู้ถามครับ ครับคุณครับพอแล้วครับได้แล้วครับ

คือถ้าเป็นเรื่องเก่าผมก็พยายามฟังอยู่
ถ้าเป็นเรื่องเก่าที่เคยตอบชี้แจงไปครั้งหนึ่งแล้ว
ก็จะจะเตือนนะครับแต่เนื่องจากเป็นเรื่องเก่าแต่ที่มีความต่อเนื่องมานะครับ

ท่านท่านผมผมต้องลุกขึ้นขออนุญาตผมเสียหายครับ
ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อร้อยเอ็ด
ผมเสียหายจากคำพูดของที่ลุกขึ้นประท้วงผมสักครู่
หนึ่งผมประท้วงตามข้อบังคับ แล้วผมก็เป็นนักกฎหมายก็เข้าใจดีครับ
แล้วก็รู้ว่าไม่ใช่กระทู้แน่นอนแต่ว่าที่ผมขึ้นประท้วงท่านประธานเนี่ย
ผมอ่านข้อบังคับ ข้อเก้าผมอ่านข้อหกสิบเก้าเสียดสีใส่ร้ายผมอ้างถึงบุคคลภายนอก
จะหาว่าผมขึ้นมาแล้วไม่รู้ข้อบังคับไม่ใช่หน้าที่แล้วขึ้นมาตอบ
ผมยังไม่ได้ตอบแทนรัฐมนตรีศักดิ์สยามเลยครับผมทำหน้าที่ ดูแล ข้อบังคับครับ เข้าใจแล้วครับ
ต้องต้องถอนครับท่านประธาน ต้องให้ถอนครับไม่งั้นผมเสียหายคนมองผมไม่รู้ข้อบังคับหรอครับ
ท่านกล่าวหาผมเสียหายมากกว่าอีกเชิญนะครับจบแล้วครับ

ผมไม่เป็นกลางไม่ทำหน้าที่เป็นกลาง
ตามข้อเก้า ครับด้วยความเคารพครับยอมท่านประธานครับ
ด้วยความเคารพ สำหรับท่าน ประธานผมผม สำหรับท่านประธานยอมได้ครับท่านถอนก่อน ไหมล่ะครับ
จังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ เพื่อให้การดำเนินการการประชุม
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นไปตามข้อบังคับ
ผมก็อยากฝากท่านประธานเหมือนเดิมครับว่าใช้ข้อบังคับอย่างเคร่งครัดครับ
ผมถอนครับ ครับครับครับเชิญต่อครับ
ครับท่านประธานครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่าหจกบีแล้วกันครับ
หจกบีนี้นะหจกบใบไม้แล้วกันครับท่านประธานครับ
หจกบใบไม้เนี่ยท่านรัฐมนตรีเคยเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ
ใช้ที่อยู่ที่เดียวกันกับของรัฐมนตรีในปัจจุบัน
ท่านรัฐมนตรีได้โอนหุ้น ทั้งหมดในหจกบใบไม้นี่นะครับ
ให้กับนายเอซึ่งเป็นจำเลยในคดีตามคำพิพากษาศาลฎีกาปีพศสอง
เกี่ยวกับที่ดินบริเวณเขากระโดงเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
แล้วก็ให้นายเอคนนี้เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ
ปัจจุบันนี้หจกนี้ก็ยังอยู่ที่นี่
นี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ให้เห็นความสัมพันธ์ว่า
รัฐมนตรีกับจำเลยในคดีที่การรถไฟต้องขยับเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน
ประเด็นที่สองที่จะสะท้อนให้เห็นว่าเป็นพรรคพวกเดียวกันกับรัฐมนตรี
ก็คือนายเอคนนี้นะครับ
บริจาคเงินให้กับพรรคท่านพรรคภูมิใจไทยให้เป็นทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
สองล้านเจ็ดแสนบาท ผมมีข้อมูลครับ
ที่ผมใช้อักษรย่อเมื่อกี้นี่นะครับที่รัฐมนตรีโอนหุ้น
ไปให้นายเอคนนี้เนี่ย บริจาคเงินให้กับท่านพรรคท่านอีกเมื่อ
วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในนามหจกนะครับ
ตอนนั้นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการแล้ว

เป็นเงินสี่ล้านแปดแสนบาท

ไม่ถือว่าเป็นพวกเดียวกันและจะให้เข้าใจยังไงครับ

นายเอคนนี้เนี่ยตามงบดุลของบริษัทสอสารา
บริษัทสอสารานี้ก็คือบริษัท
ซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โฉนดที่ดินสาม
ที่กฤษฎีกามีคำสั่งชี้มูลบอกว่าที่ของการรถไฟ
ที่อายการสูงสุดบอกให้การรถไฟฟ้องเนี่ย
เนี่ยบริษัทสอสารานี้นะครับ ที่ยังคงอยู่ตรงนี้เนี่ย
ในที่ดินแปลงนี้ที่รัฐมนตรียังไม่ขยับอะไรเลยนี่นะครับ
ได้ ยืมเงินจากนายเอมที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้นะครับ
เท่าไหร่ท่านประธานทราบไหมครับผมดูแล้วตกใจข้อมูลที่ผมได้รับมา
ในบัญชีงบดุลของบริษัทสอสารานี้นะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายเอคนนี้นะครับ
บริษัทสอศาลาได้ยืมเงินจากนายเอซึ่งเป็นจำเลยในคดีเนี่ย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน
ล้านนะครับผมมีเอกสารงบดุลนะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยังยืมอีกครับ

บริษัทสอศาลาซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินสามสี่หกหกนี้นะครับ
ยังกู้ยืมเงินจากนายเออีกนะครับ
ล้านสองแสนบาท
พอปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม

ยืมอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านสองแสนบาท

เอกสาร ข้อมูลทั้งหมดผมไม่ได้พูดลอยๆ
ผมมีเอกสารเป็นงบดุลของบริษัทสสารา ซึ่งเกี่ยวข้องกับที่ดินสาม
ที่กฤษฎิกาเขามีคำวินิจฉัย
แล้วก็ปปชก็เคยมีคำวินิจฉัยว่าเป็นที่ของการรถไฟ
และเป็นภูมิลำเนาของท่านรัฐมนตรี

นายเอคนนี้ ผมไปตรวจสอบดูแล้วรวยมาจากไหน
ทำไมมีเงินเยอะถึงขนาดนั้น

ก่อนที่รัฐมนตรีจะออกจากหจกบใบไม้นี่นะครับ
นายเอคนนี้มีหลักฐานเพียงว่า
เป็นพนักงานของบริษัทสอสาราแค่นั้นเอง
มีบัตรประกันสังคมมีเงินเดือน เก้าพัน บาท
เดิมที เป็นแค่พนักงาน
ผมไม่ทราบว่าร่ำรวยมาจากไหน
ถึงมีเงินให้บริษัทสอสารา

ก็คือนายออ่างนามสกุลเดียวกับท่านรัฐมนตรี

สิ่งต่างเหล่านี้นะครับ
ผมถึงไม่อยากมองเป็นอย่างอื่นเลย
ท่านรัฐมนตรีในฐานะที่ อยู่ในตำแหน่ง

การรถไฟ ต้องทวงสิทธิ์เอาที่ดินของการรถไฟคืนโดยเร็ว

ทำไมท่านไม่เลือกวิธีที่เร็วที่สุด

ท่านกลับไปใช้วิธีที่ใช้เวลานานที่สุด

แต่ท่านปล่อยประละเลย ให้หน่วยงานของรัฐ

แล้วก็เรียกค่าเสียหายเจ็ดร้อยกว่าล้านอย่างนี้เหรอครับ

ข้อเท็จจริง สองสาม ประเด็นอย่างที่ผมได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ

การอภิปรายของผมเนี่ยนะครับไม่ไว้วางใจครั้งนี้
มีคนเตือนผมหลายท่านหลายคนว่าอย่าไปแตะเลย

เพราะผมเชื่อว่ากรณีลักษณะอย่างนี้
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเป็นราศดรธรรมดา
คงอยู่ไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับ
ผมอาจจะให้หลายท่านที่ฟังที่ผมอภิปราย
เคืองผมและก็พรรคประชาชาติ
อาจจะไม่พอใจพรรคแล้วก็เคืองผม
เคยมีคนบอกว่า อย่าไปแตะต้องเลยครับ
เดี๋ยวเลือกตั้งรอบหน้าจะลำบาก

ผมพร้อมจะรับกับทุกสถานการณ์แต่ขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
อย่างน้อยที่สุดผมและพรรคประชาชาติที่นำโดยท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทา
ได้ทำให้คนทั้งประเทศหูตาสว่าง
ว่าการบริหารราชการแผ่นดิน
ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและก็ของนายกรัฐมนตรี
ในฐานะที่เป็นผู้บริหารต้องรับผิดชอบร่วมกันนี้นะครับ
แท้จริงแล้ว ท่านบอกให้ปฏิบัติตามกฎหมายย้ำอยู่นั้นแหละครับ
ให้เคารพกฎหมาย แต่นี่ไงครับกฎหมายที่อยู่ตรงหน้าท่าน
ตามมาตรฐานจริยธรรมของคณะกรรมการตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญ
ที่บังคับใช้กับคณะรัฐมนตรี
ทรัพย์สินสารบัตรของแผ่นดินท่านต้องรีบเอาคืน
ท่านปล่อยอยู่อย่างนี้นะครับ
มันยิ่งกว่าที่ท่านเคยกล่าวหาพี่น้องผมในสามจังหวัดว่า

นี่คือการ เอาดินแดนแผ่นดินของประเทศนี้ มาเป็นของตัวเอง
โดยใช้กฎหมายอย่างแยบยล
เป็นอันตรายยิ่งกว่าถ้าถ้าหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้อีก
ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้นำรัฐบาล
ท่านจะอ้างว่าไม่เกี่ยวไม่ได้
นี่คือความเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้กฎหมาย
เห็นชัดนะครับ ว่าทำได้
ตามกฎหมายทำได้แต่ท่านไม่ทันเป็นการใช้ดุลพินิษฐ์
ที่เพื่อประโยชน์ของตัวเองมากกว่าประโยชน์ของประเทศชาติ
เวลาพี่น้องผมอยู่ทางใต้สามจังหวัดนี้นะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านบอกให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด

ใส่ชุดมลายูก็ระแวง
วันก่อนหลังรายออีดิลอัฎฮาเดินขบวนพาเหรด
มีการแต่งกายมีปืนปลอมเดินขบวนพาเหรดซึ่งเป็นเรื่องปกติ
ก็ยังระแวง จัดกิจกรรมคนเยอะหน่อยช่วงนี้ปมดจัดงานหน่อย
ก็ระแวง กลัวว่าจะมีการแบ่งแยกดินแดน
แต่กรณีเช่นนี้นะครับ กรณีข้อเท็จจริงอย่างนี้
ทำไมท่านไม่ทำให้เห็น ว่า ท่านก็เคารพกฎหมาย
ท่านก็มีความจริงใจที่จะเอาแผ่นดินนี้
ซึ่งเป็นสาธารณบัตรของแผ่นดินที่ของการรถไฟ
กลับคืนมาโดยเร็ว
เหมือนกับที่ท่านมีนโยบายทวงคืนผืนป่า
ตั้งแต่สมัยคอสช ท่านลองทวงคืนที่เขากระโดง
กลับคืนมาก่อนหมดวาระสิครับ ยังมีเวลาครับ
Action ให้มากกว่านี้ไม่เฉพาะแค่ฟ้องศาลปกครอง
ผมยังไม่เคยเห็นท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
เหมือนกับว่าท่านมองไม่เห็นหรือท่านแกล้งเป็นไม่เห็นไม่ทราบ
ทั้งหลายทั้งปวง มันคือมีคำถามว่า ทำไมถึงฟ้องศาลปกครอง
ทำไมที่ดินโฉนดสามสี่หกหก แปดสี่ห้าหก จึงไม่ดำเนินการ

ก่อนหน้านี้ทำไมท่านไม่ ดำเนินการ

เอกสารทั้งหมดที่ผมอภิปราย

และ รักษาผลประโยชน์ของพวกพ้อง

มากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติ

เป็นการไม่ปฏิบัติตามรัฐมนูล
ผมจึงไม่อาจไว้วางใจ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

ให้บริหารราชการแผ่นดินอีกต่อไปขอขอบคุณครับ